ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

เพราะฉะนั้นถือว่าคุณเยา

ร้องได้ให้ล้าน

ถ้าไม่ใช้ตัวช่วยนะคุณเยานะ
ใหญ่รออยู่บ้านไม่ได้อะไรเลยนะ

อะตอนนี้รับแล้วหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับ รอดมาได้ รอดมาได้เพราะว่าใช้ตัวช่วยนะร้องผิดได้หนึ่งคำ
อยากรู้ไหมผิดตรงไหน
นี่นะ ตรงนี้ครับ
เป็นแม่สีเลือน

นี่ไงคือร้องว่าเป็น
พี่ยาวทำงานปกติเดือนนึงได้กี่บาท

หากประกันสังคมแล้วเหลือ สามพันสี่ร้อย กว่าบาท

คุณแม่มีมีเบี้ยคนแก่ไหม

วิกหนึ่งกินอีกวิกหนึ่งเชื่อ

ก็มีพี่สาวนี่นะไม่มีพี่สาวนี่แย่เลยนะ

ไม่รู้จะไปขอใคร พึ่งใคร

เวลามันจนมันไม่มีมันกรอบ
นี่คือ ท้อแท้แต่
คือว่ามันแพ้ไม่ได้มันต้องสู้อะค่ะ

ลูกก็กับแม่ก็ไม่ได้กินนะคะ
คือตัวเองเนี่ยบางวันไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ
แต่ต้องเชื่อไปให้ลูกกับแม่กิน
ปลากระป๋องกระป๋องนึงกินกันได้ทั้งบ้าน

เพราะว่าใจร้อนอยากให้ได้ตังค์ไปเยอะ
เมื่อกี้ก็หวิดแล้วฉิวเฉียดเหลือเกิน

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง

ถ้ามันเสี่ยงตัวช่วยมี

แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่
เหลือครึ่งเดียวนะครับคุณยาว

คุณเยาจะสู้หรือจะหยุด

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ
เลือกไปแล้วคือแผ่นที่ห้านะครับ

ตอนนี้เหลืออีกห้าแผ่นป้าย

คือ ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ เราจะเลือกต่อไหม ค่ะคือถ้าพี่
คิดว่าตัวช่วยนี้ช่วยได้แต่ว่ายังไม่เต็มที่ก็สามารถเปิดได้อีก
แผ่นหนึ่งตัดสินใจให้ดีมีเวลานะครับตัวช่วยเหลือใช้ได้
แผ่นนะครับคุณเยาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้นะครับเลือกไปแล้วนะครับ
นั่นก็คือแผ่นที่ห้า กับแผ่นที่สี่นะครับ

ที่คุณยาวเลือกนะครับก็คือ

คือเพลงที่สองคุณยาวฟังอินโทรไปแล้ว

เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟัง
ถ้าคุณยาวเลือกเพลงใหม่ที่จะเปลี่ยน

เพลงที่เปลี่ยนมันยากกว่าร้องเพลงเก่า

โดยมีมีควะเพลงที่จะเป็น
คือตอนนี้

ต้องเลือกเอาเอาเพลงไหนดี

เพลงที่จะเปลี่ยนคิดว่ามัน เราร้องได้เยอะกว่า
พี่เยาคะพี่เยาคิดว่าเพลงที่พี่เยาจะเล่นเนี่ย
เพลงที่สองที่เปิดอินโทรมาสักครู่นี้นะคะ
มีท่อนไหนที่เราไม่ถนัดสุด
เลือกมา เราจะเปิดให้ฟังหนึ่งท่อนเลย

รักที่ผ่านไป เขาทำเขาทำ
เราได้ท่อนนี้ใช่ไหม
เป็นท่อนที่สี่ถ้าพร้อมแล้ว มาเลยครับ
เขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจากบัน
เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน
มีวันช้ำอีกแล้ว

เอาละครับมาถึงเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ

จะมีใจที่จะมีการปฏิหรือ
ใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น
ให้เขาทั้งสอง ของรักสุขสันต์ลมเย็น
เราผู้แพ้แก่หลักเรือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ
รถไฟ เทียบชานชลาบางซื่อ หัวอกเราลือเหมือนคนซัดเซเล่ล่อนเลื่อยไป
ป่านนี้เขานั้น คงเข้าเล่นหอสมใจ
แต่ตัวเรามายืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี

ความช้ำที่บ้านนาไล เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่
ใครเนาะใครที่จะปราณี
สาวหน้าใจซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี
โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนพัน
น้ำตาไหลลินเป็นหยดสุดท้าย
รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน
ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจะบัน
เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน ไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต